เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวน่ารักในโลกโซเชียลกันก่อนนะคะคุณผู้ชม
คุณแม่คุณเคยหนีเที่ยวหนีออกจากบ้านไหม?
คุณแม่ผมเหรอครับคุณแม่ผมเนี่ยปกติเวลาแกหนีเที่ยว
ก็จะไม่บอกใครอยู่แกก็จะหายไปเลย

เวลาออกจากบ้านเนี่ยก็จะขับรถออกไป

เขาอยากให้คุณวิ่งไล่จับด้วยหรือเปล่าคุณแม่

แต่ว่าคุณยายท่านนี้อยากจะหนีเที่ยวเหมือนกัน
แต่ว่าวิธีการหนีเที่ยวเนี่ยนะ
ไม่ได้ขับรถออกไปไม่ได้วิ่งออกไป
ปีนกำแพงรั้วบ้านหนีเลยค่ะ
ปีนได้เหรอ อะ ดูถูกคุณยายไปดูคุณยายสามารถกว่าคุณชนะเยอะเลยค่ะ
ให้ยายคุณยายเนี่ยอายุเท่าไหร่
เท่าไหร่คะโอ้โหผมว่าน่าจะสักแปดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ
เก้าสิบค่ะ คุณยายเก้าสิบดูท่าถกผ้าถุงคุณยายก่อนนะคะ เก้าสิบนี่ไง
คือตอนเดินเนี่ยคุณยายต้องใช้ไม้ค้ำช่วย
แต่ตอนปีนไม่ต้องไม้แล้ว
โหสองมือถกผ้าถุงสองเท้าก้าวข้ามกำแพง มีร่องในการปีนแปลว่าทำบ่อย
แล้วยายไปไหนอะ
ดิฉันกลัวคุณยายหล่นมากเลยตอนนี้
แต่ไม่ค่ะคุณยายมีเทคนิคคุณดู
คุณดูนี่ค่ะ ดึงลงไป เรียบร้อย
ดิฉันว่าฝั่งตรงข้ามยายต้องมีอะไรที่มารองรับเอาไว้
อาจจะสูงกว่าเพราะว่าคุณยายอาจจะปีนบ่อยนะคะ
เนี่ยค่ะอายุเป็นเพียงตัวเลขนะคุณชนะ
ฉันว่าคุณก็แข้งขาหักอยู่เหมือนกันนะคะ
แต่เห็นคุณยายแบบนี้แล้วก็ต้องบอกว่าเราก็เป็นห่วงคุณยายเหมือนกันนะ

อาจจะเดินช้ากว่านิดนึงแต่ว่าปลอดภัยกว่า
นี่ค่ะเพื่อนบ้านก็เลยอดใจไม่ไหว

ถ่ายคลิปเก็บไว้ดีกว่า
เป็นหลักฐานเลยว่าอย่าหนีออกไปแล้วนะ

เจาะประตูเอาไปดูในคอมเมนต์ในโซเชียลกันบ้าง

นี่ไม่ได้กินยายหรอกไอ้ล้านเอ้ย
เนี่ยคุณชนะเหมือนคุณเลยข้อความต่อไป
เนอะทุบกำแพงไปเลยนะคะ
บางคนก็บอกว่าสงสัยเมื่อสาวเนี่ย
คุณยายน่าจะปีนหนีเที่ยวบ่อยนะ
ปีนรั้วโรงเรียนอะไรแบบนี้หรือเปล่า
ท่านก็บอกคุณยายน่ารักแข็งแรงจังเลยนะคะ
แข็งแรงอย่างนี้ไปเรื่อยนะคุณยายนะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณยายด้วยจุ๊บด้วยนะคะ
บางคนก็บอกว่าชอบนะครับคุณยายแข็งแรงอารมณ์ดีอีกต่างหาก
ก็เป็นอะไรที่น่ารักมากนะคุณผู้ชมที่เราเห็นกัน
คือเห็นไหมขนาดลูกหลานที่เขาเห็นยังอดอมยิ้มไม่ได้
ก็ถ่ายคลิปกลับมาแล้วก็ออกมาแชร์ในโลกโซเชียล
ค่ะตอนเดินคุณยายจะใช้ไม้นะ ค้ำนะ
ปีนสองมือทำมัดทำแมงมากคุณยายทำบ่อยอย่างนี้

มืออาชีพระดับโลกมืออาชีพในการปีนกำแพง

ใช่อยากจะบอกลูกหลานว่าทุบกำแพงเถอะค่ะ

เจาะประตูตรงนั้นเนาะ